มาสินมั่นคงประกันภัยที่ก่อนหน้านี้ประกาศเท

เจอจ่ายจบแหมทุกคนก็จะมายกเลิกแบบนี้ไม่ได้

นะฮะแล้วระหว่างวันก็ง่วนกับเรื่องเนี้ย

พอสั่งยกเลิกเรื่องของเงื่อนไขการยกเลิกกรมฐานไปแล้ว
แต่ว่าเมื่อวานวันเสาร์ยังมีจดหมายจากสินมั่นคงส่งถึงบ้าน

ล่าสุดเขาประกาศหน้าเพจใหม่ว่าคุ้มครองต่อไป
ก็คือใครทำประกันไว้ก็คุ้มครองต่อนะครับแบบเจอจ่ายจบ
บริษัทสินมั่นคงประกันภัยประกาศผ่านหน้าเว็บแล้วนะครับ

ระบุว่าขอแจ้งยกเลิกจดหมายบอกเลิกกรมฐานประกันภัย

เขาประกาศให้เราทราบกันในวันศุกร์
แต่ไอ้จดหมายเขาคงจะส่งมาก่อนแหละมันถึงบ้านประชาชนเมื่อวาน

บริษัทขออภัยลูกค้าเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้
ยกเลิกกรมทันโควิดสิบเก้าแบบนี้ครับ
ทำให้ทางล่าสุดเลยเดี๋ยวเมื่อวาน
คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือว่าคอปภเองออกเอกสารมาอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งฉบับอันนี้
ก็คือหนังสือบังคับไม่ให้ยกเลิก
ตามอำนาจของนายทะเบียนประกันภัย
แต่ว่ามันมีหนังสือแจ้งไปถึงประชาชนที่บ้าน

ขอให้ประชาชนที่ได้รับเรื่องของเช็คการคืนเบี้ยประกันเนี่ยนะฮะ
ถ้าใครมีการโดนคืนเบี้ยประกันเนี่ยเอาเอกสารไปแจ้งคอปภเลย
เดี๋ยวคอปภเขาจะดำเนินคดีกับบริษัทประกันภัย
จนกระทั่งบริษัทเองก็สุดท้ายมีการยกเลิกหนังสือบอกเลิกไปแล้ว
พูดง่ายเอาแบบนี้ทุกอย่างจบนะคุ้มครองต่อ
ครองต่อนะฮะคอปภเขาบอกแล้วว่าบริษัทประกันจะยกเลิกกรมทันไม่ได้
ไม่ได้ดังนั้นบริษัทไหนยกเลิกไม่ได้ต้องคุ้มครองต่อไปทันแล้วทำเลย